หน่วยงานด้านปกครองทั้งตำรวจทหารกว่าสามร้อยนายเลยค่ะ
เพราะว่ามีการให้หญิงสาวเนี่ยไปค้าประเวณีทั้งชาวเมียนมาร์ชาวไทย
แล้วก็บางคนเนี่ยไปค้าประเวณีตั้งแต่อายุ สิบสอง คุณภาคภูมิ ตั้งแต่ สิบสอง ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเลยเข้าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ยนะ
ไปเจอหญิงค้าประเวณีเป็นร้อยคนอยู่ในอาบอบนวดนี้
เดี๋ยวคุณชูวิทย์เนี่ยเขาลงพื้นที่ด้วยเขาบอกเรื่องของอาบอบนวดเนี่ยเขาถนัด
เขารู้ทุกซอกทุกมุมห้องไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตามต่อในชุวิตตีแสกหน้า

พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองทหารตำรวจสามร้อยนาย

หลังจากไปล่อซื้อแล้วก็พบว่ามันมีการลักลอบค้าประเวณีจริง
คนไทยก็มีคนต่างชาติก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นเมียนมาร์นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ท่านก็บอกว่าจากการปฏิบัติการตรวจค้นในวันนี้เนี่ย
ไปเจอปากบนายบุญทรัพย์อมรรัตนาสิริ
ป๊ากบคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญานะคะ
เป็นคนคอยดูแลร้านคอยเชียร์แขกคอยจัดหาเด็ก
แล้วก็มีพฤติกรรมนวงเหนียวกักขัง
แล้วก็ไปเจอคนดูแลร้านทำหน้าที่เป็นธุระจัดหาอีก
มีอีกห้าคนค่ะ ไปเจอหญิงค้าประเวณีอีกหนึ่งร้อยสิบสามคนน่ะคุณผู้ชม อืม
เป็นคนต่างด้าวนะคะแล้วก็มีคนอายุต่ำกว่า สิบแปดถึงสิบ คน
อย่างที่บอกว่าอายุสิบสองยังมีเลยอะค่ะ ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการในขั้นตอนของการสัมภาษณ์
แยกเหยื่อซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนผู้เสียหายโดยสหวิชาชีพ

เพราะว่าบางคนไม่มีแม้กระทั่งบัตรประจำตัวประชาชน
อกจากนี้ไปเจอห้องที่คล้ายสถานพยาบาล
มีเตียงขายัง มีเครื่องมือแพทย์

อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าห้องที่มีขายังมันทำอะไร
ยืนยันว่าเดี๋ยวจะต้องขยายผลไปถึงเจ้าของสถานบริการ
และคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ
จะมีลักษณะของการเป็นเป็นลักษณะของงานบริการ
ซึ่งส่วนหนึ่งเราได้รวบรวมพยานหลักฐาน
เชื่อว่ามีการค้าประเวณีด้วยนะครับ อยู่ระหว่างคัดแยก
มีทั้งชาวพม่าเมียนมา ลาวแล้วก็กัมพูชานะครับรวมถึงคนไทยรวมอยู่ด้วย
บางคนก็จะไม่มีหลักฐานนะครับที่จะให้เราทำการตรวจสอบ
บางคนก็มีลักษณะของอายุน้อย
ซึ่งอายุน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเข้ากระบวนการในการคัดแยกเหยื่อด้วยอีกครั้งหนึ่ง
หลายครั้งที่เราทำการสอบสวนคดีลักษณะของการค้ามนุษย์เนี่ย
กลุ่มผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นเป้าแรกที่เราพยายามที่จะดำเนินคดีให้ได้

เนี่ยค่ะสำคัญเลยก็คือต้องสาวให้ถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง
เฉพาะหน้างานคนที่คอยดูแลอยู่ข้างใน

ได้มีการประสานงานไปทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินด้วยนะคะ
ปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ
ว่าเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินหรือเปล่า
ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปทด้วยค่ะ
มาตรวจสอบบัญชีการจ่ายสวยของร้าน
เพราะว่าไปเจอคุณผู้ชม

เป็นบัญชีสวยอยู่ในรังขนาดใหญ่เลย
แล้วก็รายละเอียดคือเหมือนกับจ่ายให้กับหน่วยงานต่างเนี่ยค่ะ

หน้านี้ก็หลายสถานบันเทิงย่านรัชดาเลยนะ

ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจาก
การร้องขอของมูลนิธิพิทักษ์สตรี

เด็กหญิงชาวเมียนมาอายุสิบสองปี
ถูกนำไปค้าประเวณี

แล้วก็ส่งต่อมาที่นี่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็จะปิดสถานบริการแห่งนี้นะคะ
แล้วก็ส่งหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
เพื่อให้พิจารณาปิดถาวรค่ะ
ตามฐานความผิดและตามคำสั่งคอสช.
แล้วก็แจ้งข้อหากับนายบุญทรัพย์ด้วยนะคะ

รวมถึงผู้ต้องหาคนอื่นๆด้วยนะคะ

เช่นร่วมกันค้ามนุษย์โดยการแสวงหาผลประโยชน์

เป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่าย
พามาจากหรือส่งไปยังที่ใด

ร่วมกันเป็นเจ้าของกิจการค้าประเวณี
รู้เห็นการมาของคนต่างด้าวโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
และข้อหาอื่นด้วยนะคะ
หลายข้อหาเลยเดี๋ยวอยากจะให้ตามเรื่องนี้กันต่อ
ในช่วงชูวิตตีแสกหน้าคุณชูวิทย์เขาลงพื้นที่ไป
เพราะว่ามันไม่ใช่ที่เดียวนะฮะ
ความจริงแล้วสถานบริการทั่วประเทศ

ไอ้คำว่าอาบอบนวดเนี่ยมันเปิดขึ้นมาเพื่อ
อาบน้ำอบตัวนวดตัว